คนอื่นที่เขาต้องทำงานหาเงินช่วยเหลือพ่อแม่
คือเขายังต้องไปขนขวายนะฮะ ใช่ค่ะ

แล้วดูนะฮะน้องต้องดูตัวอย่างคนนี้เลยนะครับ

นะขี่วินจักรยานยนต์รับจ้างก็มี
สุดท้ายปัจจุบันเขาเป็นอะไรไปดูนะฮะ

เราก็เลยติดต่อสอบถามไปยังเจ้าของคลิปหน่อย
ตอนนี้ต้องเรียกว่าทนายปร้นะ
นี่ทนายไบร์ทนะฮะรอทีเดียวนะ
อายุสามสิบสองปีนะครับปัจจุบันนะครับ
ธนากรนนทแก้วนะครับเป็นชาวตำบลร่อนพิบูรณ์อำเภอร่อนพิ
จังหวัดนครศรีธรรมราช นี่ชีวิตของทนายปรายนี่น่าสนใจมากนะฮะ

ทนายปร้ายบอกว่าหลังจากเรียนจบมหกเนี่ย
ไปต่อมรามมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะฮะ
เมื่อปีห้าสองนะครับแล้วจังหวะนั้นเป็นช่วงพลิกผันของชีวิตเลย
ไปเรียนนิติศาสตร์รามคำแหงพ่อกับแม่แยกทางกันนะ
ทีนี้ก็เลยต้องส่งตัวเองเรียนแล้ว
ก็พยายามทำทุกอย่างนะครับเพื่อหาเงินส่งตัวเองเรียนหนังสือ
ไปเป็นพนักงานเซเว่น นะเป็นเซลล์ขายเครื่องใช้ไฟฟ้าตามห้าง
เป็นรายเดอร์ส่งอาหารขี่วินจักรยานยนต์รับจ้าง

ถูกต้องเอาไปเกณฑ์ทหารอีกเมื่อปี๕๔
ปลดประจำการมาเมื่อปี๕๖
จากนั้นกลับมาเรียนต่อนะก็ทำงานไปด้วย
หาเงินเรียนไปด้วยจนเรียนจบเมื่อปีหกหนึ่ง
ปีหกหนึ่งเรียนจบก็กลับไปหางานทำที่บ้าน

แต่หางานแบบตรงกับสายอาชีพนิติศาสตร์มันหายากมาก
ทนายปร้ายก็เลยคุยกับแม่ว่าเออเห็นน้าสาวเป็นทนายความ
อยากจะเป็นทนายความบ้างก็คุยกับแม่
ก็ต้องขึ้นมากรุงเทพ เขาต้องมาสอบตัวทนายใช่ไหมใช่ไหม
ถ้าจบนิติศาสตร์ต้องสอบตัวทนายก่อน

ถึงจะเป็นทนายความ ได้ อ้าวก็ขึ้นมากรุงเทพอีก ใช่ ค่ะ
ทีนี้ก็ต้องหาเงินอีกใช่ไหมต้องหาเงินเพราะว่าต้องหาทำงาน
แล้วก็มาอยู่กรุงเทพเพื่อสอบตัวทนายนะครับ
ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับก็เลยไปสมัครงานเป็นรอปภ
เป็นรอปภอยู่ที่นครศรีธรรมราชที่บ้านเกิดอยู่สี่เดือน
เพื่อเอาเงินเนี่ยไปซื้อคอร์สในการเรียนออนไลน์ติวสอบทนาย กว่าจะสอบได้
ต้องสอบถึงสองรอบแล้วก็ได้เป็นทนายความสมใจ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรียกว่า พลิกชีวิตตัวเองเลยจากหน้ามือเป็นหลังมือ
ด้วยตัวเองล้วนเลยนะฮะ เพราะว่าตอนนั้น
ถ้าสมมุติเปรียบเทียบนะครับผมผมขับวินทั้งวันเนี่ย
โอ้ยสามร้อยกว่าจะได้เนี่ยก็คือปาดเหงื่อกันแบบ คือ พอมามองดู
ตอนนี้บางบางครั้งผมพูดแค่ ไม่กี่ประโยคไม่กี่คำมันก็
มันก็ต่างกันมากแต่ผมไม่ได้จะบอกว่าอาชีพอื่นด้อยค่า
หรือไม่สำคัญนะครับนะ ผมอยากให้เห็นว่าทุกทุกอาชีพมันมีความสำคัญหมดนะครับนะอยู่ที่เราจะผลักดันตัวไปทางทิศทางไหนครับ ทนายไบรท์ก็เลยฝากไปถึงน้อง ๆที่กำลังเรียนหนังสือกันอยู่นะตั้งใจมุมานะนะ จะได้ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่แบบโอ้โหมีโอกาสเรียนแล้วไป ค่ะ อืม

มีอยากปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องคดีอะไรก็ยินดีให้ความช่วยเหลือนะครับโดยเฉพาะผู้ที่เดือดร้อนนะฮะเพจทนายไบรท์
ช่วยเพื่อนยามยากมีเพจอยู่นะฮะทนายไร้ช่วยเพื่อนยามยาก
นี่เราไปที่บ้านของทนายปรายนะฮะ

ได้เจอกับคุณแม่นะคุณแม่อายุห้าสิบสองปี
คุณแม่วิพา แม่บอกภูมิใจมากกับลูกชายคนนี้
คือช่วงที่เล่าเรื่องของลูกชายให้เราฟังเนี่ย
แม่น้ำตาเห็นไหม ด้วยความปราบปลื้มกับความสำเร็จของลูกชาย
ส่วนคุณแม่ของทนายปร้นะครับก็เป็นชาวสวนผลไม้แล้วฮะ
ก็จะนำผลไม้ตามไร่ตามสวนเนี่ยเอาไปขายที่ถนนหน้าบ้าน
ถ้าเกิดช่วงไหนไม่มีผลไม้ก็ตระเวนรับซื้อของเก่าเป็นรายได้เลี้ยงชีพนะครับ
ลูกชายก็เลยต้องหาเงินเรียนนะครับ
น้าสาวของทนายปร้บอกว่าหลานชายเป็นคนมุ่งมั่นมากนะ
เขาก็หารายได้ส่งเสียตัวเองเรียนนะครับ
จนกระทั่งมุมานะเรียนจบแล้วก็ไปสอบเป็นทนายความได้
โอ้โห ต้องชื่นชมจริงแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยเก่งมาก